ค่ะบริเวณด้านหลังที่เห็นอยู่ในขณะนี้
หลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมมีการประกาศว่าจะมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีการตระเวนดูรอบพื้นที่ของทำเนียบรัฐบาลว่ามีการวางกำลังอย่างไรบ้างค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมแนวร่วมธรรมศาสตร์ประกาศว่าในวันพรุ่งนี้เช้านะคะก็จะมีการเคลื่อนขบวนมาที่ทำเนียบรัฐบาลประมาณ
นาฬิกาค่ะรวมถึงอาจจะมีการปักหมุดคณะราชหมุดที่สอง
พร้อมกับประกาศจัดตั้งคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วย
ทีมข่าวก็พบว่าบริเวณโดยรอบของธรรมเนียบรัฐบาลมีตำรวจจากกองบัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสามรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น
วางกำลังโดยรอบนะคะโดยมีการสลับสับเปลี่ยนกำลังกันเป็นระยะทุกจุดรอบ
ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่สะพานมัคควานรังสรรค์ต่อเนื่องตรึงกำลังประตูทางเข้าและออกทุกประตูนะคะ
ทั้งประตูสี่ที่ถนนพิศนุโลกประตูห้าราชดำเนิน รวมไปถึงประตูทางเข้าสะพานอรไทย
เรียบคลองพดุงกรุงเกษมด้วยที่มีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังแล้วก็เดินตรวจตราตลอดทุกครึ่งชั่วโมงค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามก็ทราบนะคะว่าสถานการณ์ในขณะนี้โดยรวมนั้นยังคงเป็นปกติ
ทุกอย่างอยู่ในความเรียบร้อยแล้วก็ยังไม่มีรายงานเรื่องของเหตุแทรกซ้อนใดเกิดขึ้น
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ค่ะพลตำรวจตรีสุรพลอยู่นุษย์ผู้บัญชาการประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผู้ประสานงานธรรมเนียบรัฐบาลบอกว่าในส่วนของภายในธรรมเนียบรัฐบาลนั้นมีการวางกำลังตำรวจหนึ่งกองร้อย
แล้วก็กำลังตำรวจประจำธรรมเนียบรัฐบาลอยู่ด้วยซึ่งจะต้องมีการประเมินสถานการณ์รอการประเมินสถานการณ์หน้างานอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะต้องมีการเสริมกำลังหรือไม่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาลในขณะนี้นะคะข้างหลังดิฉันนั้นก็จะเป็นถนนพระรามที่ห้านะคะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการวางกำลังมาตั้งแต่บริเวณแยกพาณิชยการค่ะ
จนมาถึงบริเวณประตูที่แปดนะคะหรือว่าที่ประตูสะพานอรไทยก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งต้องรอดูว่าในวันพรุ่งนี้เช้าจะมีการวางกำลังเพิ่มเติมใดหรือไม่ค่ะ
เสียงที่เราได้ยินนั้นเป็นเสียงรถไซเรนนะคะซึ่งก็วิ่งผ่านธรรมเนียบรัฐบาลไปแต่ว่ายังไม่มีรายงานใดๆว่าเกิดเหตุใดๆเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนผู้ ผู้บัญชาการระดับผู้บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นมีการประชุมอยู่ที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลย่านพญาไทก็จะมีการประเมินสถานการณ์กันว่าในการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันพรุ่งนี้ หกนาฬิกาจะมีการปักหมุดคณะราษฎรรวมไปถึงแปดนาฬิกาที่จะมาที่ทำเนียบรัฐบาลนั้นจะมีการวางกำลังเพิ่มเติมใดๆหรือไม่ค่ะวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ